เรียนพี่น้องประชาชน และสื่อมวลชนอีกครั้งนะครับ
ก็คือก่อนอื่นขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน
ที่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยในวันนี้
และก็ต้องขอขอบคุณ ผู้ที่ได้ไปมอบคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาธิปัตย์
บัดนี้แม้ว่าผลการนับคะแนน จะยังไม่ยุติ
แต่ก็เป็นที่แน่ชัด ว่าผลการเลือกตั้งนั้น ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย ที่ผมได้ตั้งไว้
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอันดับที่นั่ง
หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจำนวนที่นั่ง
ผมก็ต้องขอโทษ ผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ทุกคน

ผลักดัน แนวคิดของเรา ให้ประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งครั้งนี้ได้

และก็ต้องขออภัย เพื่อนๆร่วมอุดมการณ์หลายคน
ซึ่งเป็นผู้ที่ ตั้งใจ มุ่งมั่น ที่จะเป็นนักการเมืองคุณภาพ
ทั้งที่เป็นอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ทั้งที่เป็นคนที่มาสมัครเป็นครั้งแรก
และคนรุ่นใหม่ ที่ตั้งใจมาสืบสานอุดมการณ์ของพรรค
ที่เขาเหล่านั้นไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในการเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรได้
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ
ผมต้องแสดงความรับผิดชอบในฐานะหัวหน้าองค์กร
เพราะฉะนั้นผมขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ตั้งแต่บัดนี้นะครับ
แล้วก็ตามข้อบังคับของพรรค
คณะกรรมการบริหารพรรคที่เหลืออยู่ก็จะเป็นผู้รักษาการแทนกรรมการบริหารพรรค
และก็กรรมการชุดที่รักษาการอยู่นี้ ร่วมกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ได้รับการเลือกตั้ง
ก็จะเป็นผู้พิจารณา แนวทางการดำเนินการของพรรคที่เกี่ยวข้องกับการ จัดตั้งรัฐบาลหรือการทำงานในสภา
ตามข้อบังคับของพรรคต่อไปนะครับ ผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้กำลังใจผม ให้การสนับสนุนผมมาตลอดเวลา
ผมขอเรียนว่า ความตั้งใจของผมในการทำงานให้กับพี่น้องประชาชนให้กับพรรคไม่มีเสื่อมคลายนะครับ
แต่ผมต้องรักษาคำพูด เพราะหนึ่งในเรื่องที่เราจะต้องสร้างให้ได้ก็คือ
สัจจะ ของนักการเมืองนะครับผมขอ ขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้กำลังใจมาโดยตลอดครับขอบคุณครับ